โอ้โหฟ้าครึ้มเมฆหนาทึบลมแรงแบบนี้พายุมาแน่พายุมาแน่ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นไปตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันเลย สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนเตรียมรับมือกับพายุโนอึลค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานแล้วก็วางแผนการเดินทางกันแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้
หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยจะต้องเจอกับพายุโนอึนค่ะซึ่งมีกำลังแรง
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะทำให้บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาลักษณะของพายุโซนร้อนที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นมาขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะคะแล้วก็จะเดินทางต่อมาที่ลาว
รวมถึงประเทศไทยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมผลกระทบก็คือว่าจะทำให้บริเวณประเทศไทย
แถบอีสานบริเวณนี้นะคะมีฝนตกหนักและสังเกตได้จากลักษณะของเส้นสีขาว
ที่เป็นทิศทางลมหมุนวนแรงแบบนี้และสีนะคะถ้าเป็นสีม่วงสีชมพูเนี่ย
แปลว่าหนักมากมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าสีเนี่ยจะค่อยค่อยเข้มขึ้น
บริเวณประเทศไทยจากพื้นที่สีฟ้าฟ้าก็เริ่มเขียวเริ่มเหลือง
แล้วก็จะก่อตัวมาเป็นสีส้มสีชมพูต่อไปเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดี
โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนล่างอุบลราชธานีมุกดาหารศรีสะเกษ
พายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวมาเรื่อยเรื่อยนะคะนี่คือการจำลองนะคะ
ของโมเดลทิศทางของลมพายุคราวนี้เรามารู้จักพายุโนอึนกันเพิ่มเติมจาก
กราฟิกตรงนี้นะคะพายุโนอึนนี้เป็นชื่อภาษาเกาหลีค่ะ
แปลว่าสีทองสีเรืองแสงเป็นสีแดงของท้องฟ้านะคะ
คุณผู้ชมซึ่งพายุโนอึนลูกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพายุโซนร้อน
ในเขตภูมิภาคด้านเอเชียนะคะที่เกิดขึ้นและพายุลูกนี้นะคะ
แรงลมพายุโดยเฉลี่ยแล้วถือว่าพอสมควรเลยค่ะคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าหากขึ้นฝั่งแล้วก็อาจจะลดกำลังลงไปสิ่งที่จะตามมาหลังจากพายุนั้นก็คือ
ฝนตกหนักลมพัดแรงมีฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจจะทำให้ต้นไม้สิ่งปลูกสร้างนั้น
ล้มพังแล้วก็เกิดดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้
จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบก่อนเลยนะคะ
นครพนมน้องคายสกลนครน้องบัวลำพูบึงกาลขอนแก่นกาลสินเลยและอุดรธานี
ขึ้นพื้นที่สีแดงให้เลยนะคะ
ระมัดระวังกันดีทั้งเรื่องของการเดินทาง
ใครอยู่บ้านที่ไม่แข็งแรงต้องบอกเลยว่าย้ายก่อนอบพยพก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เพราะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพายุลูกใหญ่ที่ต้องเตรียมรับมือ
ขณะที่ภาคใต้เองก็ยังคงมีคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
เฝ้าระมัดระวังจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กันด้วย
ดูเหมือนว่าตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้วดิฉันขอตัวไปก่อนดีกว่านะคะ
ขอให้ทุกท่านติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด